มีเรื่องที่มันน่าเศร้ามากเลยนะคะ
ที่เขาไปติดตั้งตามจุดต่าง
เพื่อที่จะเอาไว้ช่วยชีวิตคนที่มีอาการหัวใจผิดปกติ

เพราะว่าเวลาไม่สามารถที่จะหายใจได้
เรามีเวลาแค่สี่นาทีเท่านั้นเอง
แต่ว่าปรากฏว่าเจ้าเครื่องนี้ค่ะ
กลายเป็นสิ่งที่มิจฉาชีพเนี่ยมันเอาไป

เครื่องนี้เป็นของโรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติ

เอาไว้ช่วยชีวิตคนที่มีอาการทางหัวใจฉุกเฉิน

ซึ่งอีกเพจหนึ่งก็คือเพจกู้ภัยไทยแลนด

ก็ถามว่าจิตใจทำด้วยอะไร
ทำไมถึงขโมยแม้แต่อุปกรณ์ที่เอาไว้ช่วยชีวิตคน

ซึ่งถูกโจรกรรมไปค่ะ
ตู้เนี่ยกระจกถูกทุบแตกถูกงัดเครื่องไม่มีแล้ว
แล้วบางตู้ติดตั้งอยู่ที่ป้อมตำรวจจราจร
แต่ก็ยังหาย ไปค่ะ เออ ยังถูกเอาไป นะคะคือเครื่องนี้เนี่ยโอ้ โหติดตั้งป้อม ตำรวจยังหายเลยครับ
มีความสำคัญมากจริงอย่างที่แจ้งเอาไว้เบื้องต้น
สมมุติว่ามีใครเกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ
หรือหัวใจหยุดเต้นกระทันหันก็จะใช้เครื่องนี้ค่ะ
โดยวิธีการช็อตไฟฟ้ากระตุ้นให้หัวใจกลับมาเต้นปกติ
มันเป็นอุปกรณ์สำคัญมากในสถานการณ์ฉุกเฉินตรงนั้น
เพราะว่าถ้าหัวใจหยุดเต้นสมองจะขาดออกซิเจนนะคะ
แล้วเราก็ขาดออกซิเจนได้แค่สี่นาทีเท่านั้น
เพราะนั่นเป็นนาทีสำคัญจริงสำหรับชีวิตคนคนหนึ่ง
แต่บางจุดไม่มีแล้วค่ะถูกขโมยเอาไปแล้วนะคะ
พบว่าเครื่องถูกขโมยเนี่ยก็ปรากฏว่า
เอาเครื่องไปโพสต์ประกาศขายค่ะ

ขายราคาถูกลงเบอร์โทรศัพท์ไว้เสร็จสับเลยเนี่ยค่ะ
กู้ภัยกับพลเมืองดีเขาก็เลยซ้อนแผน
โทรไปติดต่อตามเบอร์นี้เลยค่ะ
ก็คุยไปคุยมาจนเจอตัวในที่สุดนะคะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยตอนแรกพยายามบ่ายเบียงอ้างว่าประกาศขายจริง
แต่ว่าเขาไปรับมาจากอีกคนนึง
พอเค้นหนักเข้าเนี่ยรับสารภาพค่ะ
จากสองแล้ว เอาวจากสอง แถวว่าจากสองหัวลำโพงกี่ตัว สามตัว หัวลำโพงสามตัวนะครับ เป็นห้านะ โอ้โห คุณผู้ชมคะคือลักษณะแบบนี้คือตะเวนเลยแหละ โอ้โห

ทุบตู้แล้วเอาเครื่องออกมา
เครื่องที่มีความสำคัญกับชีวิตคนนะคะ

สุดท้ายก็รับสารภาพห้าเครื่องนะคะ

พอไปดูข้อมูลในมือถือเนี่ยก็หลักฐานเลยค่ะนะคะ
มีหลักฐานการโอนเงินซื้อขายเครื่องนี้
ซื้อขายกันในราคาอย่างที่เราเห็นนะคะ
บาทนะคะหรือหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
ซึ่งปกติเนี่ยเครื่องนี้ราคากว่า หกหมื่น บาทนะคะ
ก็รวบตัวส่งตำรวจเลยนะคะ
หัวหน้าศูนย์กู้ชีพฝ่ายเวชศาสตร์ฉุกเฉินโรงพยาบาลจุลาลงกร

ในกรุงเทพซึ่งมีคนหนาแน่นติดตั้งเอาไว้ในจุดสำคัญ
อย่างเช่นสถานีตำรวจป้อมจราจร
ติดเอาไว้ สองร้อยหกสิบสอง เครื่องเอาไว้สำหรับช่วยประชาชนกรณีฉุกเฉิน
แต่จนถึงตอนนี้เนี่ยเข้าไปสำรวจดูปรากฏว่าเครื่อง เอ อี ดี ที่ติดตั้งเอาไว้เนี่ยหายไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เครื่องด้วยกัน ค่ะ โอ้โ ห ต้องต้องเรียนว่า บางทีนะครับที่
ก็ผมต้องเรียนว่าอย่างนั้นเนี่ยครับผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้นฉับพลัน
ก็เสียโอกาสนะครับโอกาสรอดชีวิต
ช่วยชีวิตเพราะต้องบอกว่าใช้คำนี้ครับ
คุณผู้ชมค่ะเรื่องจิตสำนึกสำคัญมากจริงนะคะ

คือมันสำคัญมากจริงเรื่องจิตสำนึกจริง
มันไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนแบบใจดำขนาดขโมยเครื่องนี้ไปขาย
แล้วเอาไปขายต่อเนี่ยตำรวจเขากำลังอยู่ในระหว่างการสอบสวนนะว่า
เอาไปขายใครแล้วที่เป็นคนรับซื้อ
เพราะว่าราคาที่ขายต่อไม่ใช่ขายในลักษณะของเก่า

ถ้าขายของเก่ามันก็จะเป็นแบบเศษเหล็กหรืออะไรอย่างนี้ไปราคามันจะอีกเรทนึง
แต่นี่คือเหมือนราคาต่ำลงมาประมาณนึง

ก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องนี้ด้วยหรือไม่นะคะ